โซเชียลเขามีการเผยแพร่ข้อมูลตรงนี้นะครับ
บอกว่าที่โรงเรียนพยาวที่จังหวัดพยาวเนี่ย
ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
จนถึงตอนนี้มีเด็กนักเรียนชั้นมหกตายไปสามคน
เพราะว่าเป็นการเส้นสังเวยชีวิต
ในเรื่องของการก่อสร้างตึก
ที่มีการบนบานมีการสาบาน
บอกว่าถ้าก่อสร้างอาคารเสร็จเนี่ย
จะสังเวยด้วยชีวิต
คือเหมือนสมัยก่อนที่เขามีการเอาคนลงไป

แต่ว่าอันนี้เป็นการสาบาน

บอกว่าถ้ามีการก่อสร้างเสร็จ

และต้องสังเวยอีกเจ็ดศพ

กลายเป็นประเด็นดังในโลกโซเชียลล่ะครับแล้วก็

ผูกด้ายสีแดงเพื่อป้อง
ล่าสุดนายสุภโชคธากิจผู้ช่วยบรองผู้มนวยการกิจการนักเรียน
ในฐานะประธานกิจการนักเรียนนะครับ
บอกว่าจากเหตุการณ์และข่าวลือดังกล่าวนั้น ไม่เป็นความจริงครับ
เพราะการก่อสร้างอาคารทางโรงเรียนได้รับงบประมาณจากรัฐบาลอยู่แล้ว
และไม่ได้ขอรับบริจาคจากส่วนใด
การก่อสร้างก็ต้องแล้วเสร็จเป็นปกติอย่างแน่นอนครับ
จึงไม่มีผู้ใดต้องมาทำการบนบานสารกล่าวตามที่เป็นข่าวปรากฏในสื่อ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กนักเรียนจำนวน สาม คนนั้น คือมีเด็กเสียชีวิตจริงนะ ค่ะ มีเสียชีวิต
เขาบอกว่าเกิดจากอุบัติเหตุและเกิดในยามวิการทั้งหมด
ซึ่งขอยืนยันว่าโรงเรียนหรือคนอื่นไม่ได้มีการบนบานหลังการก่อสร้างอาคารแล้วเสร็จ
ว่าจะต้องสังเวยชีวิตเด็กอีกเจ็ดคนตามที่เป็นข่าวลือ
และหากมีการบนบานเกิดขึ้นจริงก็จะบนบานขอให้พบกับสิ่งดี
คือบนบานแต่เรื่องดีคุณใครจะบนบานแลกชีวิตเด็กได้ลง
ขณะที่นายวิทยาพงศ์คล้ายกระบินเป็นน้องม
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าตัวเองไม่ได้ผูกด้ายแดง
แต่ผมก็ไม่ได้ลบหลู่นะส่วนเพื่อนที่ตายไปเนี่ย
เกิดจากเรื่องของอุบัติเหตุและก็ความประมาทจริงครับ
ศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีผลในทางความเชื่อ
แต่ไม่อยากให้เอามาแบกรับเป็นเรื่องใหญ่
คิดว่าเราควรจะมีสติมากกว่านะครับ
นี่น้องมหกเขาที่เป็นคนที่เพิ่งจะเสียเพื่อนไปจากอุบัติเหตุนะฮะ
เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ